ก่อนหน้านี้ สามสิบ พฤศจิกาเนี่ยคุณเบลล่าออกมาให้สัมภาษณ์แล้วใช่ไหมคะ
คือก็ยอมรับตรงว่าปิดฉากรักเก้าปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลดสถานะความสัมพันธ์เหลือแค่พี่น้องความห่วงใยเหมือนเดิม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณเวียนะคะก็เปิดใจครั้งแรก

คุณเวียก็ยอมรับบอกว่าก็เหมือนที่คุณเบลล่าให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้นะคะ
ก็มีการพูดคุยกันมาตลอดจนถึงตอนนี้ถึงแม้ว่าลดสถานะแล้ว
ให้เหลือความเป็นพี่น้องก็ยังคงพูดคุยกันอยู่
เป็นการจบด้วยดีตกลงด้วยดีไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะกันไม่มีเรื่องของมือที่สามอะไรเลย
ยังเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันตลอดนะคะ
ทีนี้ประเด็นนี้น่าสนใจคุณเวียบอกว่าคุณเวียเสียใจนะ
ที่มีคนไปจับโยงว่าที่เลิกกันเนี่ยเพราะมือที่สามมือที่สี่
คุณเวียบอกไม่ใช่อย่าไปจับใครมาโยงเลย
เพราะคนที่ถูกโยงมือที่สามมือที่สี่เขาเสียหาย
พูดตรงเลยคุณพลอยคุณพลอยพัทรากรใช่ไหม
โยงมาว่าเป็นมือที่สามที่ทำให้ทั้งคู่เลิกกัน

อีกกระแสข่าวมีคนตาดีไปเห็นว่าคุณเวีย
ไปเช่ารถกับสาวคนหนึ่งที่จังหวัดน่าน
คุณเวียบอกอ๋อผมไปทำงานผมไปทำงาน
และคนนั้นก็ไม่ใช่พลอยด้วยไม่ใช่คุณเบลล่าด้วยนะคะ
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้

เลิกกันแล้วแล้วมีคนโยงไปแบบนี้
ก็เลยถามคุณเวียตรงคุณเวียตอนนี้คือมีคนคุยหรือยัง

เป็นสาวนอกวงการไม่ขอลงรายละเอียด

คนถามต่อเฮ้ยเพิ่งเลิกกันไม่ได้กี่วัน

เพราะฉะนั้นทุกอย่างขอให้มันจบ

แบบไม่ได้แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

เราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยที่แบบ
ที่เราได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกัน
เราไม่ได้ยึดติดอยู่กับ เรื่องเดิม

มันก็ต้องมีมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะมี
มีมีก็มีคุยคุย

จบได้ด้วยดีแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีซึ่งกันและกัน
ใช่ครับครับจบจริงนะฮะเอาละ